ข่าวเจ้าสัวเปรมชัยนะฮะมีความคืบหน้าสองเรื่องนะครับ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเลื่อนนัดมารายงานตัว
ต่อพนักงานสอบสวนของเจ้าสัวเปรมชัยและเรื่องที่สอง
เรื่องที่มีไลน์ออกมาจากหัวหน้าชุดพญาเสือก็คือหัวหน้าชัยวัด
บอกว่าผมขอหยุดให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเสือดำ
ผู้สื่อข่าวตกอกตกใจสิฮะเอ๊ะทำไมหัวหน้าไม่ให้ข่าวแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นหัวหน้าเนี่ยมีเป็นพยักษ์แห่งพงไพรท่านหนึ่งนะฮะ
ผู้สึกข่าวก็ตามติดอยู่ว่าท่านได้ตรวจสอบเรื่องของเสือดำ
ได้ตรวจสอบเรื่องของรอยกระสุนตรวจสอบพื้นที่ป่าเนี่ย
เป็นยังไงหัวหน้าบอกหัวหน้าไม่มีสิทธิ์พูดแล้วตอนนี้
ห่างกันสักพักอีกสักคนนึง อ่าฮะเพราะว่าเมื่อวานนะครับ
นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติ
สัตว์ป่าและพันธุ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ส่งข้อความผ่านไลน์ถึงสื่อมวลชนที่ติดตามทำข่าวในคดีเจ้าสัวเปรมชัย
บอกว่าแบบนี้ เรียนสื่อสารมวลชนทุกท่านเครื่องหมายตกใจหนึ่งตัว

เรื่องข่าวเสือดำทุ่งใหญ่ผมคงต้องหยุดให้ข่าว
ขอให้เฉพาะงานที่กำลังดำเนินการที่กรมหลวงชุมพรเท่านั้น
ที่ปฏิบัติในขณะนี้เท่านั้น นิติกรบอกว่าจะเสียรูปคดี
ส่วนสื่อเครื่องหมายตกใจอีกตัวหนึ่ง
สามารถตามได้จากตำรวจและนิติวิทยาศาสตร์ได้ครับ
ส่วนผมน่าจะไม่ได้แล้ว

ไม่มีฮะเขียนแค่ส่วนผมน่าจะไม่ได้แล้ว
ผู้สื่อข่าวสายลักป่าได้รับไลน์มาแบบนี้จากหัวหน้าชัยวัด
เอายังไงหัวหน้าครับเกิดอะไรขึ้น
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามไปยังหัวหน้าชัยวัด
ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้
ไม่อ่านไลน์เหมือนปกติแล้ว
คือเริ่มขาดหายจากการติดต่อไปแล้ว
มีรายงานข่าวแจ้งว่าการออกมาพูดเรื่องกองอุจจาระหน้ารถนายเปรมชัย
พูดเรื่องจุดยิงและจุดชำแหละเสือดำนั้น
ทำให้ผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่พอใจ
โดยเฉพาะนะฮะท่าทีของพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น
ไม่ต้องการให้ผู้เกี่ยวข้องให้ข่าวหรือให้สัมภาษณ์
โดยท่านรัฐมนตรีบอกว่าเกรงจะเสียรูปคดี
ข้อมูลทั้งหมดมันต้องส่งไปให้ตำรวจสพกาญจนบุรี
ส่วนเขาจะส่งให้ใครต่อให้กองปราบให้ปทศอะไรก็ว่ากันไป
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานมีหน้าที่อย่างเดียวคือส่งให้ตำรวจ
ดังนั้นการให้ข่าวออกมาแบบนี้นะครับก็เกรงว่าจะเสียรูปคดี
อาจจะเป็นการกำชับมาจากทางด้านของผู้บริหารด้วย

เพราะว่าทางด้านของหัวหน้าชัยวัดบอกว่า
ผมถ้าจะให้ข่าวผมให้ข่าวในการทำงานเกี่ยวกับที่กรมหลวงชุมพรเท่านั้น
หลายคนถามว่าแล้วท่านไปทำงานที่ไหนยังไง
ก็เป็นปฏิบัติการที่จะเริ่มต้นขึ้น สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนาคม
การตรวจการบุกรุกพื้นที่ป่า สองหมื่น กว่าไร่
ในพื้นที่ต้นน้ำประจวบคลีขันที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุทยาน
เสด็จในกรมกรมหลวงชุมพร
ซึ่งเป็นป่าอนุรักษ์ของอำเภอบางสะพานและอำเภอบางสะพานน้อย
ที่มีราศดรบุกรุกเข้าไปตัดไม้และแพ่วถางป่า
ถ้าเป็นเรื่องนี้ถ้าสื่อไปถามเรื่องนี้

แต่ถ้าไปถามเรื่องเสือดำหัวหน้าชัยวัดไม่ตอบแล้วนะครับ
ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของการเรียกตัวเจ้าสัวเปรมชัย
เข้ามารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวน
หลังจากที่มีการแจ้งข้อหากระทำความผิด
พรบป่าไม้พรบป่าสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
และพรบออาวุธปืนรวมเก้าข้อหา
และต่อไปต่อมานะฮะพนักงานสอบสวนสพทองผาภูมิได้ส่งหมายเรียก

มารับทราบข้อเก่าหาเพิ่มเติมฐานทารุณกรรมสัตว์
ให้มาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นการครบกำหนด
พรุ่งนี้ ใช่ฮะแต่ทนายวันนี้สิฮะวันนี้ ยี่สิบสามกุมภาพันธ์วันนี้ขออภัย วันนี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่ทนายความของเจ้าสัวเปรมชัยประสานกลับมา
บอกว่าไม่สามารถนำตัวเจ้าสัวเปรมชัยพร้อมพวก

เพราะเจ้าสัวเปรมชัยติดภารกิจสำคัญ
ดังนั้นนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสพทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
จะออกหมายเรียกครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
ให้เวลาเจ็ดวันให้มาพบพนักงานสอบสวน
ตำรวจยังมีการประสานงานกันอยู่ตลอด
ไม่ได้ขาดการติดต่อกับหน่วยงานไหนแต่อย่างใด
และไม่ได้ขาดการติดต่อกับทางด้านของทนายของเจ้าสัวเปรมชัยด้วย
ยังติดต่อกันอยู่ยังไม่ได้หายตัวไปไหน
ที่เขาอยากจะยืนยันนะ นี่แหละฮะก็เลยเป็นที่มาว่าวันที่ห้ามีนาคมเวลาเก้าโมงเช้า
ตำรวจสพกาญจนบุรีออกหมายเรียกครั้งที่สองให้นามเปรมชัย
นายเปรมชัยมารับทราบข้อหาแล้วนะครับ
หากวันเวลาดังกล่าวกลุ่มผู้ต้องหาไม่มา

ก็ต้องขอให้สารออกหมายจับต่อไป
นี่คือความคืบหน้าของคดีในส่วนของฆ่าเสือดำเนี่ยนะครับ